การโควิดเนี่ยเราก็ติดตามกันอยู่แล้วเนาะ
ในแต่ละวันเรื่องของตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่
ล่ะมันก็ลดลงมาในระดับหนึ่งแล้ว
แต่อย่าประมาทอย่าเพิ่งกาดตกนะครับ
จะเล่าให้ฟังถึงวิธีในการดูแลตัวเอง

เพราะฉะนั้นจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรกันดี

คุณชนะอยากเล่า
เล่าให้ฟังกันแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ

ถอดรองเท้าก่อนเข้าบ้านป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า

เนื้อหาระบุว่ารองเท้าครับอาจจะเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรีย
เชื้อโรครวมไปถึงเชื้อโรคโควิดสิบเก้า
ซึ่งเราอาจจะนำเชื้อเข้ามาในบ้านหรือที่พักอาศัยโดยที่ไม่รู้ตัว
ทำอย่างไรกันดีเอาล่ะลองทำวิธีนี้ดูนะครับ
อย่างแรกเลยฮะถอดรองเท้าเอาไว้นอกบ้าน
หรือว่านอกที่พักแยกให้เป็นสัดส่วนครับ
และทำความสะอาดรองเท้าด้วยสเปรย์แอลกอฮอล

อาจจะไม่ต้องซักทุกวันหรอกนะเข้าใจช่วงนี้ฝนตกอะ
แต่ยังไงซะถอดปั๊บเอาสเปรย์แอลกอฮอลฉีด
ล้างน้ำก็ได้หรือล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าจะเป็นการล้างด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์
ทำความสะอาดมือก่อนทุกครั้งก่อนที่จะเข้าบ้านนะครับ
อย่างที่สามฮะเมื่อเก็บรองเท้าเรียบร้อยหลังจากที่กลับถึงที่พักเนี่ยอย่างนี้
คุณควรจะรีบทำความสะอาดร่างกายทันทีเป็นไปได้นะ
รองเท้าไว้นอกบ้านเดินเข้าบ้านปุ๊บล้างไม้ล้างมือไปอาบน้ำก่อนเลย
เพื่อความสบายใจไงครับคุณผู้ชมครับ
และอย่างที่สี่นะครับหมั่นทำความสะอาดสิ่งที่สัมผัสกับรองเท้าเป็นประจำ
ด้านนอกนอกบ้านมีอะไรบ้าง คือคุณชนะ
คือล้างหน้าเลยนะ ใช่ผมค่อนข้างจะต้องต้องดูแลตัวเองดี รีบล้างหน้าก่อนเลยโอ้ยน้องใบตองอย่าเพิ่งใจเย็นๆผม ค่ะ
จะบอกว่าพรมพรมเช็ดเท้าหน้าบ้านสำคัญนะบางคนมองข้ามไปปล่อยทิ้งเอาไว้แบบนั้น

เป็นไปได้ลองทำความสะอาดพรมเช็ดเท้าเอางี้
ถ้าแดดออกแดดดีวันไหนฝนไม่ตก
ลากออกไปตากแดดข้างนอกหน่อยก็ยังดี
ช่วงนี้อาจจะตกทุกวันหน่อย ทันใจ

เข้าใจอาจจะซักก็ได้อะไรอย่างนี้ถ้ามีโอกาส
ก็คือทำความสะอาดตามวาระนั่นแหละ
อะไรที่มันควรจะเปลี่ยนบ่อยก็เปลี่ยนเนาะ

เพราะหน้าผมเป็นแหล่งสะสมของสกปรก
เคล็ดลับพูดจริงอาบน้ำเป็นสิ่งที่ดีล้างหน้าให้สะอาด